เดี๋ยวพาไปกินต้มยำแซ่บ
ขอดูก่อน เอาเมื่อกี้บอกหิวไม่ใช่เหรอก็ต้องไปกินด้วยกันสิ
เพราะช่วงนี้หน้าฝนฝนตกเยอะอึงอ่างผสมพันธ์กันเยอะ

เหรอเอาดูเมนูนี้ก่อนคุณผู้ชมไอศ

ช่วงที่ทำให้อึกเนี่ยเจริญเติบโตดีมาก
ท้องป่องอึ่งบางตัวก็มีไข่ในท่อ
เบิร์ตซีดปากเลยอยากกินต้มแซ่บ
เห็นไหมมากันเป็นขบวนขนาดนี้ฮะ

หน้าฝนอย่างอื่นพากันออกไปเล่นน้ำ
อึงอ่างอึงอ่างมันร้องแบบนี้นะฮะ

ชาวบ้านก็แน่ช่วงนี้แหละช่วงโอกาสทองท้องป่องขนาดนี้
ไปจับมาขายสิครับสร้างรายได้อย่างงาม

แล้วราคาแพงนะครับเท่าไหร่ราคาแพงนะปุ้ย
ถ้าเกิดเป็นอึ่งโกรกที่มีไข่เต็มท้องเนี่ยกิโลละสามร้อย โอ้ เออนะฮะ
ถ้าเกิดเป็นอึ่งที่มันไม่มีไข่อันนี้มันท้องป่องคือมีไข่แต่ถ้าเกิดเป็นอึ่งที่มันไม่มี
ไข่เนี่ยเป็นคละไซส์มาเนี่ยกิโลละสองร้อยห้าสิบนะฮะ
อึ่งข้างลายคือตรงสีข้างลายหน่อยก็กิโลกรัมละสองร้อยบาท
ราคานี้เขาบอกว่าคุณซื้อหมูได้สองกิโลถูกไหม
แพงกว่าหมูอีกเออคุณซื้อหมูได้สองกิโลอันนี้อึ่งข้างลายเห็นไหม
มันลาย เขาบอกว่านิยม คนกินเขาต้องอร่อยนะ ขนาดนี้
คนนิยมเขาบอกว่ามันช่วงนี้เขาจะได้ทานแค่ปีละครั้ง
เพราะช่วงที่มีฝนตกเยอะนะฮะหลังจากนี้ไปเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาอีกเนี่ยราคามันจะเริ่มลดลง
ลดลงชาวบ้านเขาเริ่มจับอึ่งเองได้เขาก็จะไม่มาซื้อ
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสทองของพ่อค้าแม่ค้า
ราคาก็จะแพงหน่อยเพราะมันออกในช่วงแรกนะฮะ
เมนูทำอะไรได้บ้างต้มยำอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน
สนใจไหมมีขาอึ่งชี้หน่อย
หรือว่าหรือว่าจะอึ่งย่างยำใบมะกอกแซ่บไหม
หรือผัดเผ็ดอึ่งก็ได้ไหมหรือใครชอบจืดก็อึ่งทอดกระเทียมอะไรแบบนี้
บางคนนิยมคือไข่อึ่งนะฮะ

รสชาติมันจะแบบมันมันหน่อยอะไรอย่างนี้

อีกประเภทที่ชอบจับมาคือเขียด

เขียดเนี่ยทำแล้วชำแหละแล้วเนี่ยแม่ค้ารับซื้อมาขีดละยี่สิบบาท

ก็จะมีคนกลุ่มคนที่เขาชอบนิยมเขียดไปคลุกเกลือตากแห้ง
ตากแดดกันไปแล้วก็เอาไปทอดกิน

หรือว่าช่วงนี้ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบอาจจะมีหอยเชอรี่
หอยขมลวกแล้วไปจิ้มน้ำจิ้มก็ได้
หอยขมขายขีดหนึ่งสามสิบบาทกิโลหนึ่งกับสามร้อย
หอยเชอรี่ขีดละยี่สิบห้ากิโลหนึ่งก็สองร้อย

กำลังจินตนาการอยู่ว่าเออ
อึ่งมันก็คล้ายกับเนื้อกบอะปุ้ยมันจะขาวซุยหน่อย

เคยลองชิมก็ได้ครั้งเดียวแหละ
ไม่ค่อยถูกกันมันก็แบบหยีหน่อยอย่างนี้